เรื่องของกอล์ฟนะครับโดยกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกครับ
อย่างชนบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับก็เปิดตัวโครงการสีสันตะวันออก
ก็มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟ
ทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติให้เดินทางมาเที่ยวแล้วก็มีโอกาสมาแข่งขันด้วยนะครับ
แข่งทั้งหมดสี่สนามเดิมสนามแรกครับยี่สิบสองมิถุนายนที่สนามเขาเขียว
คันที่กลับจังหวัดชนบุรีแล้วก็ปิดท้ายที่สนามสยาม
ที่กลับพัทยาโอคอร์สนะครับวันที่สามกันยายน